ขีดเส้นใต้เมืองไทยพูดถึงเรื่องการปฏิรูปตำรวจบ่อยหน่อยครับช่วงนี้
เพราะถือหลักคติโบราณบอกว่าตีเหล็กต้องตีตอนร้อน
ข้อเสนอต่างการพูดคุยเรื่องการปฏิรูป
ถ้าทำไม่ได้ในรัฐบาลนี้
ต่อไปก็จะทำไม่ได้อีกเลย

แม้กระทั่งรัฐบาลนี้ตอนแรกก็มีข้อเสนอเยอะแยะ
ตอนหลังนายกเคยพูดออกมาในธรรมนองที่ว่า
ถ้าไปแตะต้องเรื่องการปฏิรูปตำรวจ เดี๋ยวมันก็จะเกิดมีปัญหา
แล้วก็จะทำให้การปฏิรูปอื่นมีปัญหาตามไปหมด
มันก็ส่งสัญญาณส่งนัยยะว่า เรื่องของตำรวจนั้นเนี่ย
ใครจะไปแตะต้องไม่ได้อย่างนั้นหรือเปล่า

เราปล่อยไว้ให้วงการตำรวจเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้จริงๆ
เพราะปัญหามันจะได้รับผลกระทบในระดับวงกว้าง
คือสังคมได้รับผลกระทบและตำรวจเองก็ได้รับผลกระทบ
เอาผลกระทบที่เกี่ยวข้องกับสังคมวงกว้างก่อน
ถ้าตำรวจไม่มีขวัญไม่มีกำลังใจในการทำงาน
ปัญหาต่างตามมาเยอะ

ปัญหาเรื่องการตามจับกลุ่มผู้ร้าย
แม้กระทั่งปัญหาเรื่องการจราจรที่คนกรุงเทพเขาบ่นกันอยู่นี่แหละ
ถ้าตำรวจไม่เอาใจใส่อย่างจริงจังปัญหาเยอะมาก
ถามว่าเพราะอะไรตำรวจจึงไม่เอาใจใส่หน้าที่เต็มที่
เสมือนฝีพายลงในเรือแล้วพายไม่พร้อมกันทุกคนไม่เต็มที่ทุกคน
เรือวิ่งไปไม่ได้หรอกครับไปได้ก็ไปช้า
คำตอบก็คือว่า ปัญหาเรื่องขวัญกำลังใจ
ถามว่าอะไรที่ทำให้ขวัญและกำลังใจตำรวจถดถอยมากที่สุด
เงินเดือนน้อยเหรอครับไม่ใช่ครับ เงินเดือนน้อยก็พอทนกันได้ตำรวจก็มีรายได้อย่างอื่น
เพิ่มเติมเข้ามามากกว่าค่าราชการประชีพอาชีพอื่นตั้งเยอะแยะ
อะไรล่ะครับ ความเครียดครับ เครียดจากอะไรครับ
เครียดจากการแต่งตั้งโยกย้าย คนไม่มีเส้นไม่มีสายดักดานอยู่ที่เดิม
ต้องละเห็ดละเหินแย่ไปกว่าเดิมต้องจากลูกจากเมีย ต้องไปทำงานที่ลำบากมากกว่าเดิมอยู่ไกลมากกว่าเดิมปัญหาครอบครัวตามมามากกว่าเดิม
ก็ทำให้การทำงานถดถอยขวัญกำลังใจถดถอยแน่ๆ ใครเจอก็เป็นลักษณะอย่างนี้ ขวัญกำลังใจถดถอยแน่ๆ
เพราะมาจากการแต่งตั้งโยกย้ายที่ไม่เป็นธรรม
พอคำสั่งออกมาทีนึง คนที่ทำงานน้อยกว่าตัวเอง
คนที่ไม่ทำงานคนที่เอาแต่ประจบประแจงเจ้านาย
เอ๊ะได้ดี เราทำงานทั้งปี ลำบากลำบลเหนื่อย
บ้านช่องแทบจะไม่ได้อยู่กับลูกกับเมียเอ้าผลออกมา
ไม่ได้ไปอยู่ในที่ดีๆกับเขา มีหนำซ้ำ ถูกย้ายแย่ไปกว่าเดิมอีก
แล้วจะเอาขวัญกำลังใจที่ไหนไปทำงานบำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชนล่ะครับ
นี่เรื่องธรรมดาธรรมดา ฉะนั้น เราจะปล่อยให้เรื่องการแต่งตั้งโยกย้าย
ทำร้ายจิตใจตำรวจไปอย่างนี้ ตลอดไปไม่ได้
ข้อเสนอการปฏิรูปตำรวจ จึงเน้นถึงเรื่องของการโยกย้ายแต่งตั้ง
ข้อเสนอที่บรรจุไว้ในรัฐมนูลก็พูดถึงเรื่องการแต่งตั้งโยกย้าย
ว่าต้องเป็นไปตามลำดับอาวุโส
เมื่อวานนี้ก็มีข้อเสนอจาก คุณคำนูนสิทธิสมานอีก
สนชว่าการแต่งตั้งโยกย้าย ควรจะเอาหลักอาวุโส สามสิบเปอร์เซ็นต์
อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อความเหมาะสม ให้เจ้านายไปคัดเลือกเอาตามใจชอบ
แต่ว่าเอาเข้าจริงมันจะได้หรือเปล่าล่ะครับ
การแต่งตั้งโยกย้ายตั้งแต่ระดับนายพันธุ์ขึ้นไป
จนกระทั่งถึงรองผู้บัญชาการระดับสูงผ่านไปเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ก็เหลือระดับชั้นประทวน
นี่เขากำลังอกสั่นขวัญแขวนกันอยู่นี่ว่าการโยกย้ายครั้งประทวนคราวนี้
จะเหมือนจะเหมือนกันกับการโยกย้ายที่เพิ่งผ่านไปหยกไหม
เพราะการโยกย้ายที่เพิ่งผ่านไปหยกหยกเป็นการโยกย้ายที่เขาบอกว่ามั่วซั่วมากที่สุด
ย้ายคนตายแล้วก็มี ย้ายคนที่เกษียณอายุราชการไปก่อนแล้วก็มี
ย้ายคนเอายศสูง ไปลงไว้ยศต่ำก็มี
เป็นเพราะว่า เป็นผลจากมาตราสี่สิบสี่ให้อำนาจผบตร.
ในการที่จะโยกย้ายแต่งตั้งได้เองทั้งหมด
กองบัญชาการแต่ละกองบัญชาการเขาก็กลั่นกรองก็เข้ามาให้
พบตรดูยอดบนพยักหน้าก็เซ็นลงนามได้
แต่ว่าพอศูนย์รวมของการจัดสรรปันแต่งตำแหน่งโยกย้าย
มาอยู่ที่เดียวกันหมด ทำไม่ทันนะฮะ
ทำไม่ทันก็มีการสอดไส้กันทำไม่ทันก็ในที่สุดก็มีข้อผิดพลาด
อย่างที่ว่าคนตายไปแล้วยังถูกย้ายคนเกษียณไปแล้วเอ้ายังถูกย้าย
วุ่นวายกันไปหมด ตอนนี้ก็เหลือดูว่าระดับชั้นประทวนเนี่ย จะเกิดเหตุอย่างนี้อีกไหม
นี่ คือผลกระทบต่อสังคมวงกว้าง ว่าถ้าตำรวจไม่ได้รับความเป็นธรรม
ตำรวจไม่มีขวัญไม่มีกำลังใจ การทำงาน ประสิทธิภาพที่จะแก้ปัญหา
ความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินให้ประชาชนมีปัญหาแน่
อันที่สอง ปล่อยไว้อย่างนี้ จะกระทบต่อ ขวัญและกำลังใจของตำรวจ
ถึงขั้นที่ตำรวจทำงานไม่ได้ เมื่อวานซืนนี้เขาสัมมนากันเรื่องการโยกย้ายแต่เรื่อง การหาทางป้องกันการฆ่าตัวตาย
ปรากฏว่ามีข้อมูลจากพันตำรวจตรีหญิงแพทย์หญิงอัญชลีธีระวงศ์ไพศาลนะ

เนี่ยหมอแอร์นี่แหละที่เห็นในจอเนี่ย
คุณหมอบอกว่ารอบปีที่ผ่านมาตำรวจฆ่าตัวตายสำเร็จไปสามสิบราย
ฆ่าตัวตายสำเร็จแปลว่าตายสมใจ
ที่พยายามฆ่าตัวตายไม่สำเร็จมีคนช่วยเอาไว้ก่อนก็มีอีก
การฆ่าตัวตายของตำรวจ สูงกว่าอาชีพทั่วไปสามเท่าครับ
มันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ คนที่คิดถึงขั้นฆ่าตัวตายเนี่ย
ไม่ใช่เครียดธรรมดาแต่เครียดมาก
เครียดจากอะไรครับ เครียดจากครอบครัว
เครียดจากหน้าที่การงานเครียดจากหนี้สิน
เอาละเครียดจากครอบครัวนั่นก็เรื่องหนึ่ง
เครียดจากหนี้สินนั่นก็เรื่องหนึ่งตามแก้กันไม่ไหว
แต่เครียดจากการทำงานเยอะมาก เพราะทำงานไม่ทัน
พนักงานระดับสอบสวน บางโรงพักมีอยู่คนเดียว
มีอยู่คนเดียวทำงานไม่ทัน นายมาตรวจสำนวน
งานสอบสวนไม่คืบหน้าโดนอีก ทำงานไม่ทันเครียด
มีน้อยระดับเจ้าหน้าที่มีน้อย
แต่รู้ไหมครับ ระดับรองผู้บัญชาการตำรวจ มีกี่คน
รู้ไหมครับระดับผู้ช่วยพบตรมีกี่คน
รู้ไหมครับระดับรองผู้บัญชาการ มีกี่คน
รู้ไหมครับระดับรองผู้กำกับมีกี่คนเยอะครับ
ระดับยอดบนพวกนี้เยอะเลย ไม่รู้ทำอะไร
เอาล่ะมีงานทำแน่ ระดับยอดบนมีงานทำแน่
แต่ทำไมโครงสร้างเราไปให้โตข้างบน แต่ข้างล่างระดับปฏิบัติงาน
ระดับปฏิบัติหน้าที่ ทำไมเราปล่อยให้ขาดแคลนล่ะครับ
จัดระบบองค์กรกันยังไง
อย่าลืมนะครับ ว่าตำรวจที่ให้คุณให้โทษ ให้ทุกข์ให้สุขกับประชาชน
ไม่ใช่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ครับ ตำรวจระดับนี้แหละ
ระดับที่ไปยืนตรวจ มอเตอร์ไซค์รถกระบะอยู่ริมถนนนี่แหละ
ระดับที่ปฏิบัติหน้าที่บนโรงพักนี่แหละ
ตำรวจเหล่านี้คือภาพสะท้อนว่า ประชาชนรักหรือเกลียดตำรวจ

พฤติกรรมการกระทำของตำรวจระดับผบตรรองผบตรผู้ช่วยผบต
รผู้บัญชาการรองผู้บัญชาการไม่มีปัญหาครับ
ไม่ได้มีผลกระทบที่จะทำให้คนเกลียดหรือรักตำรวจ
ฉะนั้น องค์คพยพของการจัดการองค์กรตำรวจต้องปฏิรูป
เราปล่อยให้ยอดบนหัวโตนายพลเดินชนกันเยอะแยะไปหมด
แต่ระดับคนทำงานขาดแคลนระดับที่จะบริการชาวบ้านขาดแคลน
ระดับที่จะตามไปจับผู้ร้ายให้ประชาชนขาดแคลนระดับที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนขาดแคลนขาดแคลนหมด
แต่ว่าระดับที่นั่งอยู่ในห้องแอร์ ไม่ขาดแคลน เหลือเฟือ ปล่อยไว้อย่างนี้ได้ยังไงครับ
ฉะนั้นนี่เป็นเรื่องหนึ่งที่วันนี้นำมาขีดเส้นใต้ว่า เราปล่อยให้วงการตำรวจเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้
ถ้าปฏิรูปกันไม่ได้ภายในรัฐบาลนี้อย่าคาดหวัง ว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งจะเอาอยู่
เอาตำรวจไม่อยู่หรอกครับ นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ